ราวของมะละกอกันบ้างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับมะละกอที่ออกลูกมาเนี่ยหน้าตาไม่ได้เหมือนกับมะละกอที่เราเห็นกันไม่เหมือนยังไง
ไปชมกันครับ พาไปดูมะละกอแปลกที่คล้ายช้างศึกอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษ
ซึ่งเจ้าของเนี่ยได้นำมาบูชาด้วย
มะละกอแปลกประหลาดรูปร่างคล้ายกับช้างศึกที่มีงาคู่หน้าพร้อมทั้งมีหมวกปิดคลุมส่วนหัวแบบนี้
ช่างดูแปลกตาเสียจริงทีมข่าวก็พากันไปดูใกล้ใกล้
โดยลงพื้นที่ไปยังสวนหลังบ้านของบ้านพักเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่สิบเอ็ดบ้านสุขเกษมตำบลโคกเพชรอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
คุณบัวไลการะเกดเจ้าของบ้านเล่าว่าเมื่อประมาณสองปีก่อนได้นำเม็ดมะละกอมาปลูกไว้ที่สวนหลังบ้าน
ซึ่งมะละกอเนี่ยก็เติบโตดีและออกผลดกมากๆและผลก็มีขนาดใหญ่อีกด้วยล่ะครับ
ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็สังเกตเห็นว่ามีมะละกอแปลกลูกนี้ที่ดูคล้ายกับช้างศึก
มีงาคู่หน้าแถมยังมีหมวกปิดคลุมส่วนหัวก็ยิ่งแปลกใจเป็นอย่างมาก
จึงตัดสินใจเด็ดออกมาจากต้นเพื่อนำมาบูชาเพราะคิดว่าน่าจะนำโชคลาภมาให้
ต่อกันที่จังหวัดสุโขทัยก็มีมะละกอแปลกไม่แพ้กันเป็นยังไงไปชมกันครับ
ยังมีมะละกอแปลกอีกลูกอยู่ที่บ้านพักเลขที่ยี่สิบห้าถนนพิชัยตัดใหม่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งความแปลกก็อยู่ที่ออกผลแฝดในลูกเดียวโดยคุณจำลองคำพีรพฤษหรือลุงแจ้เจ้าของบ้านเล่าว่า
เขาเข้าไปในสวนเพื่อจะเก็บมะละกอมาทำเมนูแกงส้มก็สังเกตเห็นมะละกอแปลกลูกนี้
จึงเด็ดกลับมาแล้วเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันดูซึ่งพอเพื่อนบ้านมาเห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
มะละกอลูกนี้เนี่ยเป็นมะละกอแฝดและเมื่อลองวัดขนาดก็พบว่ามีความยาวแปดนิ้วครึ่ง
ส่วนลูกแฝดยาวหกนิ้วและมีความกว้างสามนิ้วครึ่งขณะที่เพื่อนบ้านก็ช่วยกันตีเลขเด็ด
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคโดยมีการตีเป็นเลขเก้า
มาจากมะละกอคือเก้ามีแฝดก็ตีเป็นเลขสองและยังมีกลีบเลี้ยงอีกสามกลีบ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
มันก็เป็นความแปลกที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติเอามาเล่าสู่กันฟัง
จริงที่พูดมาไม่มีตรงเลย

ว่าข้อมูลมันเยอะอย่าได้เชื่อทั้งหมดนะ
แล้วของเรื่องของการเสี่ยงโชคมันเป็นเรื่องของดวง